นี่ตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาที่เราเลือกตั้งกันจนถึงวันนี้เนี่ยสามเดือนครึ่งแล้วนะคะ
กว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลได้ แล้วที่เราจับตาดิฉันว่าดิฉันอ่านข่าวโผค รมแบบทุกวันมาจะเป็นอาทิตย์แล้ว อืม
นิ่งยัง ไม่กล้าใช้คำนี้เลยจริงๆเพราะว่าพูดคำว่านิ่งมาไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
แต่คุณเศรษฐาเขาบอกไงบอกว่าในวันสองวันนี้คือช่วงนี้ส่งตรวจสอบคุณสมบัติอยู่
ในวันสองวันนี้น่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นแต่ทีนี้ต้องมาดูค่ะว่าตำแหน่งแห่งหนต่างๆที่โยกไปโยกมา
ยี้หรือว่าเย้อันไหนมากกว่ากันเดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
อาจารย์สุภาพอยู่ในสายสวัสดีค่ะอาจารย์คะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
กว่าสามเดือน คนไทยลุ้นอะไรกันบ้างหนึ่งลุ้นให้ตั้งรัฐบาลได้
ซึ่งวันนี้ก็ตั้งได้แล้ว แต่กว่าจะตั้งรัฐบาลได้
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหืดขึ้นคอ หืดขึ้นคอเหนื่อยมาก
เพราะว่ารัฐมนูลเป็นเหตุ รัฐมนูลที่ทำให้สวร่วมโหวตนายกได้นั่นแหละ
เงื่อนไขเรื่องสวเรื่องเดียวก็นำไปสู่ความผิดปกติทางการเมือง
มากมายหลายประเด็น ตั้งรัฐบาลได้
ก็ต้องแลกกับอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ ต้องแลกกับการตระบัดสัตว์
แลกกับการกลืนน้ำลายตัวเองต้องแลกกับสิ่งที่ถูกประนามว่า
ทรยศประชาชนต้องแลกกับความสูญเสียความนิยมทางการเมือง
แต่เอาเถอะสุดท้ายก็ตั้งรัฐบาลด้วยการเสียต้นทุนไปมากมาย
แล้วตั้งรัฐบาลด้วยจุดเริ่มต้นที่ พูดได้ว่าเริ่มต้นก็ติดลบ
สองเมื่อตั้งรัฐบาลได้แล้วคนไทยก็ลุ้นอะไรต่อ
หน้าตารัฐมนตรีสิครับ ลุ้นกันว่าเขาจะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรี
รัฐมนตรีที่คัดมานั้นเนี่ย ตรงสเปคไหมถูกฝาถูกตัวไหม
เหมาะกับกระทรวงที่ไปนั่งไหม ภาพลักษณ์ภาพพจน์ชื่อเสียงในอดีต
เหมาะสมที่จะมาเป็นรัฐมนตรีไหมนี่นี่เรื่องที่คนไทยไม่อยากได้ยิน
ที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่าโอ้อย่างนี้นะเหรอจะมาเป็นรัฐมนตรี
ไม่มีคนที่เหมาะสมกว่านี้อีกแล้วเหรอ บางคนก็บอกว่า
ทำไมไม่เกรงใจประชาชนบ้าง ถ้าพูดให้แทงใจดำกันก็บอกว่า
ทำไมไม่เห็นหัวประชาชนบ้างนี่สภาพอย่างนี้มันเกิดขึ้น
เกือบทุกครั้งเวลาตั้งรัฐบาลใหม่ๆ พรรคการเมืองก็พันละวันกับการอธิบายชี้แจง
ชี้แจงว่าหนึ่งเขาไม่ได้ขัดคุณสมบัติ
เขามีคุณสมบัติที่จะเป็นรัฐมนตรีได้ หรือก็ยกเอาคุณสมบัติทางกฎหมายมาเป็นข้ออ้าง
แต่คุณสมบัติทางกฎหมายไม่ใช่คุณสมบัติในใจคน
คุณสมบัติในใจคนกับคุณสมบัติทางกฎหมายไม่ได้ไปด้วยกัน
ผมเนี่ยอยู่กับการเมืองมานานผมเข้าใจ
เข้าใจในสิ่งที่พักการเมืองต้องทำ เข้าใจว่า ถ้าไม่ทำ พรรคแตก
ก็เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าระบบของพักการเมืองบ้านเราเนี่ย
เราไปยึดโยงกับระบบอุปถัมภ์ ระบบการตอบแทน
ระบบการชดใช้บุญคุณ เขามีบุญคุณกับพัก
ก็เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาดูแลสอสอในมุ้งของเขา
ไม่เดือดร้อนกับพักพักไม่ต้องไปดูแลสอสอ
แล้วพอถึงช่วงเลือกตั้ง เขาก็ดูแลค่าใช้จ่ายผู้สมัครในมุ้งของเขาเอง
ไม่ต้องรบกวนพัก เอาแล้วพอผลเลือกตั้งออกมา
สอสอในมุ้งเขาเข้ามาเป็นสอสอได้ตามเป้า
แล้วจะไม่ให้เขามีตำแหน่งเหรอ แล้วจะไม่ให้เขาเป็นรัฐมนตรีเหรอ
แล้วถ้าไม่ให้เขาเป็น มันจะเป็นยังไง
ก็ผิดใจกันสมัยหน้าเขาก็หอบสอสอในมุ้งไปอยู่พักอื่น
แล้วพักก็จะเติบโตได้ยังไง นี่คือเงื่อนไขและเหตุผล

การเมือง ซึ่งพักการเมืองเขาก็ชั่งน้ำหนักแล้ว
เขาคิดว่า มันสำคัญกว่าความรู้สึกของประชาชน
ความรู้สึกของประชาชนเกิดความรู้สึกขึ้นมาสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็หงายหายเดี๋ยวมันก็ชินนี่
จากเงื่อนไขที่เป็นโคต้าของการตอบแทนแบบนี้แล้ว
ยังมีระบบตอบแทนแบบบุญคุณด้านอื่นอื่นด้วย เช่น
คนคนนี้เขาเคยช่วยเหลือเขาเคยมีบุญคุณ
กับพักการเมืองมา มีบุญคุณกับคนสำคัญในพักมา
หรือมีบุญคุณกับคนที่คล้ายกับว่า
มีบารมีในพัก เขาก็อยากตอบแทน
ให้ได้เป็นรัฐมนตรี ให้เป็นรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่งในชีวิต
เพราะการตอบแทนด้วยการให้เป็นรัฐมนตรีเนี่ย
มันมีความหมายมากกว่าการตอบแทนอย่างอื่น
มากกว่าการตอบแทนที่เป็นเงินเป็นทอง แล้วสุดท้าย
คนประเภทนี้ก็ได้มาเป็นรัฐมนตรี นี่เป็นเรื่องที่พักการเมือง
เขาอธิบายตรงตรงไม่ได้ ผมอยู่กับการเมืองมานาน
ผมก็อธิบายแทนได้ อธิบายแทนให้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า
จะต้องยอมรับและยอมจำนวนกับเหตุผลของพักการเมือง
แต่อธิบายด้วยความเข้าใจว่าการเมืองยุคหลัง
มันเป็นธุรกิจการเมืองแบบนี้ไปแล้วจริงจริง การเมืองที่จะต้องใช้เงิน
เป็นปัจจัยไปสู่ความสำเร็จ คนเก่งคนดี
ไม่มีเงินนำหน้า ประสบความสำเร็จทางการเมืองยากครับ
โอกาสจะเป็นรัฐมนตรีก็ยากครับ เข้ามาก็กลายเป็นไม้ไม้ประดับทางการเมืองครับ
นี่มันเป็นปัญหาอย่างนี้ เราเคยมีนักวิชาการคนเก่ง
คนดี คนที่คนรู้จัก
คนที่คนนิยมเข้ามาทำงานการเมืองเข้ามาเป็นสอสอ
อยู่ได้ไม่นานหรอกครับ ก็เฟสตัวหายไปจากวงการเมือง
ตำแหน่งสำคัญสำคัญก็ไม่ได้ เพราะการเมืองที่เป็นจริงเนี่ย
มันไม่เหมือนการเมืองในจินตนาการ คนที่เราอยากเห็นให้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีให้
เข้ามาเป็นสอสอ คนเก่งคนดีนักวิชาการเหล่านั้น ก็เคยมาระบายให้ผมฟังว่า
เขาเนี่ยมีค่าทางสังคม เขาได้รับการนับถือจากสังคม
แต่พอเข้าไปอยู่ในการเมือง เขารู้สึกว่าเหมือนจะเป็นส่วนเกินของการเมือง
มีความรู้สึกว่าต่ำต้อยด้อยค่าสู้เขาไม่ได้
ต้องเดินตามหลังผู้มีอำนาจในพัก
แม้ว่าคนที่มีอำนาจนั้น จะผ่านธุรกิจอะไรมาแบบไหน
จะเป็นสีอะไรสีเทาเทาก็ต้องยอม ฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่า
นี่คือความจริงทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้น โลกแห่งความเป็นจริง
ขีดเส้นใต้ไว้คร่าวแค่นี้ว่า
ถึงเวลาที่เราจะต้องทำใจยอมรับ
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบนเวทีการเมืองแล้วครับ
อันนี้คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ